หลังจากที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาดรุนแรงนะครับในอิตาลี
ณขณะนี้เองปฏิบัติการในการค้นหาและช่วยเหลือกู้ชีพกู้ภัย

ตัวเลขผู้เสียชีวิตก็ยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยในอิตาลีนะครับ
ส่วนที่พม่านั้นณขณะนี้ผลกระทบเริ่มสะท้อนออกมาชัดเจนแล้ว
เห็นได้ชัดก็คือทะเลเจดีที่พุกามนะครับ
ณ ขณะนี้เสียหายนับร้อยองค์ครับ
แผ่นดินไหวระดับ หกจุดแปด ทางตอนกลางของประเทศพม่าเมื่อเย็นวานนี้นะครับ
ทำให้เจดีเก่าแก่สมัยอาณาจักรพุกามพังถล่มเสียหายถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า องค์
และมีรายงานว่าเจดีอีกหลายองค์ในรัฐยะไข่ก็เสียหายเช่นเดียวกัน
โดยกระทรวงวัฒนธรรมของพม่าเปิดเผยว่าจะเร่งบูรณะเจดีย์ที่เสียหาย
โดยจะเชิญทีมผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศ
และทำงานอย่างใกล้ชิดกับองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์
และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโก
ส่วนยอดผู้เสียชีวิตจากเหตุแผ่นดินไหวในครั้งนี้ที่พม่า
ตัวเลขล่าสุดเบื้องต้นนี้นะครับรายงานอยู่ที่สี่คน
ขณะที่จำนวนผู้เสียชีวิตจากเหตุแผ่นดินไหวทางตอนกลางของอิตาลีนั้น
เพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยสี่สิบเจ็ด คนแล้ว และมีผู้บาดเจ็บถึง สามร้อยหกสิบแปด คน

ซึ่งเป็นเมืองที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวมากที่สุด
มีรายงานผู้เสียชีวิตอย่างน้อย หนึ่งร้อยเก้าสิบ คนครับ
ขณะที่นักธรณีวิทยาต่างออกมาเตือนนะครับว่า
มีโอกาสจะเกิดเหตุดินถล่มซ้ำในหลายพื้นที่
ซึ่งจะทำให้ปฏิบัติการค้นหาและกู้ภัยนั้นดำเนินงานอย่างยากลำบากมากขึ้นไปอีก
และในวันนี้ครับคุณผู้ชมผู้อำนวยการสำนักป้องกันภัยพลเรือนของอิตาลี
ออกมายอมรับว่าขณะนี้ทางการไม่สามารถประเมินจำนวนผู้สูญหายได้
เนื่องจากไม่สามารถระบุได้ว่า
มีประชาชนและนักท่องเที่ยวอยู่ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวมากน้อยเพียงใด
ล่าสุดครับสถานกงสุลโรมาเนียในอิตาลีนั้นเปิดเผยตัวเลขนะครับว่า
มีชาวโรมาเนียเสียชีวิตสองคนได้รับบาดเจ็บแปดคน
และคาดว่ามีชาวโรมาเนียอยู่ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยเป็นตัวเลขมากถึง แปดพัน คนนะครับ
และนี่คือภาพมุมสูงของพื้นที่ในอิตาลีที่ได้รับความเสียหายจากเหตุแผ่นดินไหวในครั้งนี้นะครับ